เขาบอกเมื่อวานวุ่นกันทั้งเมืองเลย

ตำรวจสงสัยว่ามีของผิดกฎหมาย

ผ่านไปสองกิโลเมตรนะคะผู้ชายคนนี้
ยอมจอดแต่โดยดีตำรวจค้นทั้งรถเลยค่ะ

ผมทะเบียนขาดครับ

แค่นั้นพรบก็ขาดด้วยให้สองขาด
แล้วก็ใบขับขี่ยังถูกตำรวจยึด

ผู้ชายคนนี้เจ้าของรถชื่อว่าคุณอำนาจอยู่ศักดิ์อายุสามสิบเก้าปีเป็นพนักงาน
ห้างแห่งหนึ่งบอกว่าระหว่างที่ขับรถไปทำงาน
ด่านตำรวจด้วยความกลัวว่าจะถูกจับปรับเสียเงินเพราะทะเบียนขาด
พรบประกันภัยรถยนต์ไม่มีใบขับขี่ถูกยึดไว้ที่
สพเมืองสิงห์บุรีด้วยก็เลยตัดสินใจขับรถฝ่าด่านออกมาเลย
กะจะหนีตอนแรกแต่เปลี่ยนใจคิดได้จอดรถให้ตำรวจเข้าจับกลุ่มแต่โดยดีนะคะ
ตำรวจหลังจากค้นเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่มีสิ่งผิดกฎหมาย
ก็เลยก็ว่ากล่าวตักเตือนไปนะคะบอกว่าคุณ คุณอำนาจ
เนี่ยเรื่องของคุณมันเล็กน้อยเท่านั้นเองไปเสียค่าปรับเถอะอย่าทำแบบนี้
ถ้าคุณขับฝ่าด่านแบบนี้แล้วไปชนคนอื่น มันก็ไม่คุ้ม
มันไม่คุ้มและมันจะอันตรายสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนน